อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะอนุรักษ์เหมือนกันนะคะ
ยะลาค่ะเขามีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ชื่อว่ายะลาอิควินปาร์คค่ะ
เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็สร้างเครือข่ายความร่วมมือ
ระหว่างหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคประชาชนด้วย
เจ้าของม้าในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ได้นำม้ากว่า ห้าสิบ ตัว มาร่วมงานเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ที่ชื่อว่าอิควินปาร์คนะคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่บ้านกูแบรายอ
หมู่สี่ตำบลละแออำเภอยหาจังหวัดยะลาค่ะ
ในพิธีเปิดงานคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย
เขาจัดให้มีการแข่งขันม้าพื้นเมือง
เพื่ออนุรักษ์การเลี้ยงม้าที่กำลังจะศูนย์พันธุ์
ให้ได้มีการส่งเสริมการเลี้ยงม้าที่ถูกต้อง
ให้เกิดเป็นกีฬาการแข่งขันม้าในแต่ละพื้นที่ด้วย

ยะลาอิควินปาร์คเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ

นายนิอับดุลเลาะตูวีกำนันตำบลละแอบอกว่า
ในพื้นที่มีลำน้ำไหลผ่านหมู่บ้านแล้วก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปี
พื้นที่ป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติก็ยังมีอยู่
จึงได้มีการหารือกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
ใช้เป็นที่สำหรับพักผ่อนให้กับคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย
โดยทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดกำลังดูแลความเรียบร้อย
และความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีค่ะ
อันนี้ทางภาคใต้อาจจะเป็นชุดประจำถิ่นเขาก็ได้